เราติดตามคดีนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ
คดีที่มีคนใช้มีดแทงทารกแล้วก็เอาไปทิ้งไว้นะครับ
ที่อำเภอแวงใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
แล้วก็โชคดีที่สามารถที่จะช่วยเหลือทารกได้ทัน
ยังคงเป็นความคืบหน้าทางด้านคดี
เพราะว่าวันนี้ยังคงขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
รวบสาวใหญ่แทงฝังทารกน้องไอดิน
ท้องกลัวผัวรู้ไอดินนี่ยังทรงหมายถึงอาการเนี่ยนะครับ
สาวใหญ่ต้องสงสัยยอมรับสารภาพฝังทั้งเป็นทารกลูกตัวเอง

ภายหลังเกิดแท้งเองเลยเป็นที่มาว่าแท้งก่อน
เขาทารกเนี่ยออกมาก่อนดังนั้นก็เลยคิดว่าตายแล้วนะครับ
ก็เลยเอาไปฝังไว้แบบนั้นนะครับ
แล้วก็เรื่องที่แทงลงไปเพราะว่าจะพิสูจน์ว่าตายจริงหรือเปล่า
นี่ยิ่งสะเทือนใจไปกันใหญ่เลยนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุภากรคำสิงนอกรอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นได้เปิดเผยนะครับว่า
ตอนนี้ตำรวจสามารถจับหญิงวัย สี่สิบสอง ปีฆ่าน้องไอดินได้แล้ว
เมื่อคืนที่ผ่านมาคือมันดาของน้องไอดินเองนะครับ
ซึ่งเป็นชาวบ้านใหม่นาเพียงตำบลใหม่นาเพียง
อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นในพื้นที่นั่นแหละครับ
มีบ้านพักอยู่ห่างจากจุดที่พบน้องไอดินประมาณ สอง กิโลเมตร
โดยรับสาภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุแต่เพียงผู้เดียว
คลอดจากการแท้งเอง
ขณะทำงานตัดไม้ที่ทุ่งนาใกล้จุดฝังทารกนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุภากรยังเปิดเผยด้วยว่า
การรับสาภาพของมารดามาจากผลการตรวจร่างกาย
และความวิตกในเรื่องของการตรวจ ดี เอ็น เอ ครับ
ส่วนประเด็นที่ว่ามารดาท้องแต่สามีไม่รู้เรื่อง
คลอดออกมาจึงฆ่าทิ้งเพราะสามีไม่อยากได้ลูกชาย
ประเด็นนี้ต้องสอบสวนอย่างละเอียดเพราะว่าเท่าที่ทีมสอบสวนทราบ
ว่ามีสามีภรรยาคู่นี้ไปไหนมาไหนก็ไปมาด้วยกันตลอดนะครับ ค่ะ
ภรรยาตั้งคันจนคลอดหรือแท้งลูกสามีไม่รู้คงเป็นไปไม่ได้
และช่วงเกิดแท้งลูกเป็นช่วงที่ทั้งคู่มารับจ้างตัดไม้อยู่ด้วยกัน
ส่วนรายละเอียดในการลงมือทำร้ายจะขอเปิดเผยในวันนี้
พร้อมกับเรื่องของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ขณะเดียวกันผู้ใช้เฟซบุ๊คพลอยโสดแชร์ภาพรกเมื่อหนึ่งทุ่มวันนี้
โดยมีการถามตอบในคอมเมนต์ว่าเป็นรกของน้องไอดินหรือไม่
นี่โลกโซเชียลก็สนใจนะครับ
โดยพันธบรวจเอกสุภากรยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง
โดยเจ้าหน้าที่ทีมสืบสวนปูพรมเดินเท้าในรัศมี ห้าสิบ เมตร
รอบบริเวณที่ฝังทารก ซึ่งเมื่อตรวจอย่างละเอียดก็พบ
ก็เป็นหลุมลึกประมาณสามสิบเซนติเมตร
แล้วก็กว้างประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
ลักษณะรกห่ออยู่ในกางเกงวอร์มขายาวสีดำ
เพราะว่าโลกโซเชียลเขาเห็นแบบนี้ใช่รกไหมใช่รกเด็กไหม

ใช่แต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ก็ยังคงต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ
ที่คาดว่าน่าจะทราบผลในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้

ซึ่งถ้าเกิดตรงกันจะถูกจับทันทีในข้อหาทอดทิ้งเด็ก

แต่ว่าตอนนี้ทางชุดสืบสวนเองเขาก็มองประเด็นการฝังทารก
เอาไว้เป็นสองประเด็นนะว่าคือพ่อแม่ลงมือก่อเหตุเอง
สาเหตุจากการตั้งคันที่ไม่พร้อมหรือเปล่า

ประเด็นที่สองคือเกิดจากการกระทำของมือที่

อาจจะโกรธแค้นส่วนตัวเมื่อแม่คลอดบุตรออกมา
มือที่สามต้องการจะแก้แค้นหรือเปล่า
ตำรวจเลยอยากได้ข้อมูลตรงนี้
บอกว่าถ้าชาวบ้านนะหรือว่าชาวชุมชนหรือประชาชนเนี่ย
ไปพบเห็นว่าก่อนหน้านี้มีใครสวมเสื้อยืดสีชมพู
เพราะว่าเป็นเสื้อที่ห่อทารกไว้ไง
พบเห็นที่ไหนหรือว่าใครเคยใส่

ที่ภูมิกับการสพแวงใหญ่ให้หมายเลขไว้เลยนะ
ดีเลยค่ะ เออ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สอง แปด ศูนย์ เนี่ยนะครับ ศูนย์ แป
เขาบอกว่าจะได้เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะฮะ
จะได้เป็นข้อมูลอันเป็นประโยชน์

ส่วนเรื่องของอาการของน้องไอดิน
บอกว่าอาการตอนนี้ทารกยังอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
สภาพยังทรงมีปัญหาโปรแตสเซียมและน้ำตาลในเลือดต่ำ

ยังใช้ท่อหายใจและใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่
ใส่สายระบายลมจากช่องเยื่อหุ้มปอด
ยังมีลมออกจากท่อระบายส่วงอก
ตอนนี้แพทย์ให้งดน้ำงดอาหารให้สารละลาย
แล้วก็ยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำนะครับ

แต่แพทย์ต้องเฝ้าระวังภาวะการติดเชื้อ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ข่าวนี้มีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะว่า
สามีภรรยาคู่นี้มีลูกชายแล้วสามคน
ออกมาอีกหนึ่งคนก็เลยไม่ต้องการหรือเปล่า
ก็ต้องดูข้อมูลกันต่อไปด้วย นะครับ